อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานเปิดงาน
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนประชาชนในพื้นที่

เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมา
พร้อมเผยว่างานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพัน
ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิการวม เจ็ด วัน
โดยรวบรวมผลิตภัณฑ์โอท็อปจำนวนกว่า สามร้อย ร้านค้า
การสาธิตและแสดงกระบวนการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมมินิคอนเสิร์ตของศิลปินนักร้อง
พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมสนับสนุนสินค้าโอท็อป
ชมชิมช็อปสินค้าจากทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย
ซึ่งได้รวบรวมมาไว้ที่จังหวัดนครราชสีมา
ภายในเต็นต์โดมติดแอร์ขนาดใหญ่ตลอดการจัดงานทั้ง เจ็ด วัน
คาดเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท